คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่หนุ่มหล่ออย่างสนยุคนะคะ
จะออกมาประกาศว่าได้เลิกรากันไปกับอดีตหวานใจแฟนสาวเป็นนางแบบชาวฝรั่งด้วยนะคุณ
ซึ่งตอนนี้ตัวเองยืนยันนะคะว่าไม่มีแฟนใหม่ขอโสดสตรองลุยงาน
ส่วนเรื่องละครก็มีทั้งวิกน้อยสีนะคะแถมยังไม่หนีเจ้านายเก่าอย่างคุณบอยทะกลเกียรติ
ถามว่าเหงาไหมก็จริงชินแล้วนะฮะผมไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องเป็นสาวต่างชาติหรือไม่ใช่ต่างชาตินะครับ
คือจริงผมก็ถ้าเข้ากันได้คุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างนี้คือผมก็พร้อมเปิดรับ
ก็ไม่ได้มีใครนะครับแต่ว่าผมเนี่ยคือช่วงนี้เดี๋ยวผมจะมีงานเยอะมากเลยนะครับ
ถือว่าเป็นนุ่มฮอตที่มีผลงานให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะไม่เปรี้ยงไม่ปร่างแบบไม่แบบก้าวกระโดดสักเท่าไหร่แต่ก็ยังคงเส้นคงวาเป็นพระเอกตลอดอยู่เหมือนกันนะคุณนะ
ก็มีให้หลายเรื่องให้ได้ติดตามตลอดตลอด่ เลยนะคะ ใชค่ะ